ทีนี้มาดูในห้องพักบ้างค่ะคุณผู้ชม
เกิดเหตุในห้องพักเลยนะคะคุณผู้ชม
มีคนเขาโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย

ที่มันเป็นซอยทะลุลาดพร้าวรามคำแหงเนี่ยนะคะ

แอบส่องดูน้องห้องข้างเรา

ซึ่งน้องอยู่คนเดียวช่วงกลางวันน่ากลัวมาก

ภาพนี้มันถ่ายจากมุมสูงของห้องที่เขาอยู่ด้านหลังฝั่งตรงข้าม

ผู้ชายเสื้อดำคนนี้เขามาดูพร้อมกับมีมอเตอร์ไซค์มาด้วย

ด้านหลังห้องมันจะเป็นที่ตากผ้าเป็นห้องน้ำคุณ

แล้วดูนะผู้ชายเสื้อดำคนนี้มานั่งอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์

แต่นี่แต่นี่คงรู้ตัวแล้ว
เห็นแล้วว่ามีคนกำลังถ่ายเขาอยู่

แต่พฤติกรรมของเขาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเดินหนีไปเนี่ยนะ
คือ ก้มเงยลุกนั่ง

ผู้ชายคนนี้พอยืนขึ้นมาแล้วก็มาส่องดูผู้หญิงที่อยู่ในห้อง
พอเห็นแล้วปั๊บก็ลงไปนั่งเอามือล้วงไปในกางเกง
ช่วยตัวเองเหมือนจะช่วยตัวเองใช่ไหม
แล้วเวลามีคนจูงมอเตอร์ไซค์ลากมอเตอร์ไซค์ผ่านเนี่ยนะ

เหมือนกับซ่อมยางรถยนต์แบบนั้นอยู่เนี่ยค่ะ
ทีนี้พลเมืองดีที่เขาเห็นแบบนี้เขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วเขาส่งคลิปนี้ไปให้แม่บ้านดู
แม่บ้านรีบมาเลยตะโกนถามเฮ้ยทำอะไรอะ

รีบไปเลยหนีไปเลยค่ะคุณผู้ชม

จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะคือซอยลาดพร้าว
มันทะลุมาทางฝั่งรามคำแหงได้

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณกิตติศักดิ์ก็อยากรู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เลยลงไปเลยค่ะไปที่ซอยมหาดไทยไปที่หอพักแห่งนี้
แล้วก็ไปเจอกับนางสาวบีนามสมมุติ
นางสาวบีเนี่ยคือเป็นผู้เสียหาย
อยู่ในห้องแล้วก็โดนผู้ชายคนนี้แอบส่อง
ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยไปคุยกับนางสาวบีนามสมมุติ
เดี๋ยวไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยละกันนะคะ
คิดในแง่มุมคือเขาอาจจะมาสำเร็จความไข้หลังห้องเราแค่นั้นแต่พอจากดูในคลิปแล้ว
เขารีบถ่ายรูปเก็บไว้ก็คือเขาเชงื้อด้วยแบบหื่นกามมากคือที่เขามาไอ้นี่สำเร็จความไข้คือเขามามองเราอยู่นะอะไรเงี้ยคือในคลิปเห็นตกใจมากแล้วยิ่งเห็นเราออกมาข้างหลังอะแต่
เราไม่เห็นเขาจังหวะนั้นก็ตกใจวันนั้นตกใจตกใจไปประมาณสามวันได้แบบ
จากห้องก็แบบกลางคืนเวลาเราจะต้องเข้าห้องน้ำเราก็จะแบบเออกังวลแต่คือกลางคืนหนูก็จะปิดผ้าอยู่แล้ว

เพื่อที่แบบไม่ให้คนนอกมองเข้ามาอะไรแบบนี้ค่ะ

แต่คือเรามองออกไปแต่คือไม่มี

หนูเดินออกไปหนูก็มองทุกครั้ง
แต่คือมันเป็นการที่เขาแบบว่า

คือเราไม่สามารถแล้วหนูก็คงไม่แบบไปชะโงกดู
เพราะว่าเราอยู่ห้องเราก็แค่มองข้างนอก

เปิดผ้าปุ๊บชะโงกดูซ้ายขวา
เป็นเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่ามีอารมณ์ทางเพศหรือเปล่า
แต่เหมือนกับที่ไปตามหอพักหนูคิดว่าซึ่งผู้หญิงทุกคนจะอยู่หอพัก
ใช่หนูคิดว่าและอย่างโซนที่อยู่ก็คืออาจจะเป็นนักศึกษาด้วยอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ก็คือมาตามหอพักแต่หนูไม่รู้ว่าที่มาเจาะจงห้องหนูหรืออะไรอย่างนี้
อาจจะเป็นเพราะเขาเคยเห็นเรามาก่อนหรือเปล่าเพราะว่า
ฟังเธอเล่าแล้วก็โอ้โหรู้สึกหลอนเหมือนกันนะคุณ

เป็นผู้หญิงกลัวไหมล่ะเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะฮะ
กลัวสิแล้วเธอบอกว่าเธอเลี้ยงน้องหมาไว้ที่ห้องด้วยนะคุณ
จริงน้องหมาเนี่ยมันเห่าแล้วนะแล้วเธอไม่เห็นอะไรไง
เธอยังดุน้องหมาอยู่เลยเงียบสิจะเสียงดังทำไมอย่างนี้
ไม่รู้ว่ามีผู้ชายแอบดูอยู่
แล้วนางสาวบีนามสมมุติเธอก็บอกด้วยนะคะ
เลยไปแจ้งให้กับทางเจ้าของหอพักทราบ

เป็นรูปของผู้ชายในคลิปเนี่ยนะ
ติดเอาไว้ตามตึกต่างแล้วก็ระบุข้อความเลย

เธอก็ไปแจ้งกับตำรวจสนวังทองหลางด้วยนะคะ
แต่ทีนี้มันผ่านมาประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว

ว่าผู้ชายคนนั้นสุดท้ายแล้วเป็นใคร
ตำรวจยังไม่ได้ให้ความคืบหน้ามาเลยและถูกจับได้หรือยัง
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็สอบถามไปยังสนวังทองหลาง
พนักงานสอบสวนก็เปิดเผยนะคะบอกว่า
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างระหว่างติดตามตัวผู้ชายที่ก่อเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ชายที่ปรากฏในคลิปก็เข้าข่ายมีความผิด
แต่ตอนนี้ยังไม่พบเรื่องความผิดอนาจารย์

ไม่ใช่คนที่อยู่ในหอพักแน่นอนเพราะว่าไม่คุ้นหน้า
แล้วภาพมันปรากฏชัดเจนเลยจากคลิป
ดังนั้นเดี๋ยวตำรวจจะไปตามตัวมา
แล้วก็มาสอบถามนะคะว่าเขาได้ทำแบบนี้ทำทำไม